คุณผู้ชมค่ะไปดูกันต่อที่เหตุสุดช้ำใจของคุณตาวัยหกสิบเอ็ดปีกันหน่อยดีกว่า
ถูกหลานชายนี่นะบอกว่าวานไปทำธุระหน่อย
พอจังหวะตาเผลอเท่านั้นแหละค่ะบิดมอเตอร์ไซค์หนีแบบจีวอนบิวเลยค่ะ

ทาง ฝายประคำ ขอให้ นายอิทธิ์พ่อเว้น เอ ได้รถมาคืน
พระม่อนเพราะว่าพระเอฟนี่ ที่เอาไป ขอให้กลับมาคืน เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นคุณตานะคะวัยหกสิบเอ็ดปีนายอิดหนุดผักแว่นค่ะ
พร้อมกับญาติญาติเดินทางมาบริเวณสามแยกทางเข้าฝ่ายประคำตำ
โคกมะม่วงอำเภอประคำบุรีรำ
ทำพิธีกรวดน้ำบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ

อย่างที่บอกไปว่าหลอกคุณตาพาคุณตามาทิ้งอยู่กลางทาง
ไอ้ที่บอกว่าจีวอนบินนี่นะเพราะอะไร
เพราะว่าหลานชายเนี่ยเป็นพระนั่นเองค่ะ
นี่ดิฉันก็งงว่าเขาทำอะไร
ที่แท้คือกรวดน้ำจะให้เอารถมาคืนอย่างนี้เหรอ?
เอารถมาคืนตาหน่อยเรียกขวัญเรียกอะไรกลับมา
คุณตาเล่าให้ฟังว่าช่วงเช้าวานนี้คุณผู้ชม
พระเอ็มนี่นะซึ่งเป็นหลานของคุณตาเนี่ย
มาหาที่บ้านในพื้นที่อำเภอประคำที่บุรีรำนะฮะเนี่ย

ขอให้เขาขี่รถจักรยานยนต์ตาไปส่งที่บขศนางรองหน่อย
ด้วยความเป็นพระตาก็บอกว่าเออหลานเป็นพระ

ตาก็ตอบตกลงพาพระเอ็มเนี่ยซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์

ระหว่างทางค่ะแวะเติมน้ำมันเต็มถังเลย
ขี่ไปตามเส้นทางห่างจากบ้านไปประมาณสามสิบกิโลเมตรคุณผู้ชม
คุณตาก็บอกอุ๊ยนั่งนานแล้วปวดปัสสาวะเหลือเกิน
จอดรถแล้วก็ลงไปยืนปัสสาวะอยู่ข้างทาง
ตาบอกทำธุระเร็วมากไม่ถึงนาทีนะ
ได้ยินเสียงคนเร่งเครื่องมันมันมันมัน
หันกลับไปดูโอ้ยพระหลานชายค่ะ
บิดมอเตอร์ไซค์หนีออกไปแล้วนะคะ

จีวอนเนี่ยปลิวสวัยเลยนะคะพยายามตะโกนเรียก
หยุดก่อนหยุดก่อนหลานไม่สนใจไปแล้วค่ะ
ระหว่างนั้นคุณตาบอกไม่รู้จะทำยังไง
เพราะว่าทิ้งตาไว้กลางทางหันซ้ายหันขวาไม่เจอใครเลย
โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือกับใคร
ด้วยความคุณตาบอกว่าแกก็แก่แล้ว
โซเชียลก็ใช้ไม่เป็นทำไม่เป็นค่ะ
เพราะดีมีกำนันที่รู้จักเนี่ยขับรถผ่านมาพอดี
โบกมือขอความช่วยเหลือกำนันไปส่งที่บ้านหน่อย
หลังเกิดเหตุก็ได้ไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อให้ช่วยติดตาม
ตาบอกเลยว่าเสียใจที่สุดเลย
คิดเลยว่าพระหลานชายจะทำแบบนี้
ตอนนี้ต้องการแค่รถคืนเท่านั้นค่ะ
จากการตรวจสอบประวัติของพระเอ็มคุณผู้ชมไม่ธรรมดาเหมือนกัน
พระเอ็มเนี่ยเพิ่งพ้นโทษคดีฆ่าคนตายนะฮะ
หลังจากนั้นค่ะก็ไปบวชเป็นพระอยู่ในพื้นที่เนี่ยได้มาหนึ่งพันศาแล้ว
ทุกคนก็คิดแล้วว่าพระเอ็มเนี่ยจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้ว
แต่สุดท้ายก็มาก่อเหตุแบบนี้ขึ้นค่ะ
ส่วนปมเหตุเนี่ยยังไม่ทราบนะว่าพระเอ็มเนี่ยทำไปเพราะอะไร
แต่ญาติญาติพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกเสียใจมากเลย
โดยเฉพาะลูกสาวของคุณตานี่นะสงสารพ่อจับใจ
หากว่าพระหลานชายเนี่ยนะคะ
ลูกสาวเขาบอกว่าถ้าจะมาขโมยรถเนี่ยก็เสียใจแหละ
แต่มันเสียใจไม่เท่าที่ทำกับพ่อของเขาได้แบบนี้
เอาคนแก่อย่างคุณตาไปทิ้งเอาไว้กลางทางแบบนั้นได้ยังไง
ฝากประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมแล้วกันตามภาพที่ขึ้นหน้าจอเลย
ใครที่พบเห็นรถจักรยานยนต์ของคุณตาอิดนี่นะคะ
ทะเบียนขอไข่สบฤษีททงแปดห้าสองบุรีรำ
คุณผู้ชมแจ้งหน่อยแจ้งข้อมูลให้ตำรวจในพื้นที่
ช่วยตรวจสอบหน่อยเรื่องแค่เรื่องแบบนี้คุณตาเขาก็เสียใจมากอยู่แล้วนะ
ที่รถหายแต่ที่เสียใจกว่าก็คือหลานชายเป็นคนทำ

คือคนก็คงคิดเนอะจะออกมาแล้วเนอะออกมาจากเรือนจำ
ก็คงอยากจะกลับปรับปรุงตัวเป็นคน ดีมาทำอย่างนี้ ค่ะ